เราก็บอกว่าให้คุณผู้ชมตามต่อกันวันนี้แล้วกันว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงค่ะ

คดีความของคุณเอมิรากับอดีตสามีอย่างครูภัยบูลแสงเดือนนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเลยนะคะ
คุณเอมิราและน้องสายแนนค่ะ
ลูกชายที่เกิดกับเธอแล้วก็อดีตสามีก็คือครูภัยบูลนี้นะคะ
พร้อมด้วยทนายเก่งเป็นทนายความส่วนตัวค่ะ
เดินทางมาที่ศาลเพื่อเจรจากลายเกลี่ย
การร้องขอค่าเลี้ยงดูบุตรกับครูภัยบูลแสงเดือน

ปรากฏว่าครูภัยบูลไม่ได้เดินทางมาที่ศาลนะคะ
ก็ได้ส่งทนายความมาไกล่เกลี่ยแทนนั่นเองค่ะ
ใช้เวลาไกล่เกลี่ยนานเป็นชั่วโมงเลยคุณผู้ชม
ผลสรุปก็คือยังไม่สามารถหาข้อยุติได้นะ
เคสนี้คือคุณเอ๋เป็นโจทย์นะยื่นฟ้องครูภัยบูลนะ

คือทางฝั่งคุณเอ๋เนี่ยนะคะก็ได้เรียกร้องค่าดูแลบุตรเดือนละสองหมื่นบาทค่ะ
แต่ว่าทางฝ่ายทนายความของจำเลยเนี่ยก็คือทางฝั่งของครูภัยบูลเนี่ย

อ้างต่อสารบอกว่าฝ่ายโจทย์เนี่ยก็คือ
ทางคุณเอ๋มีพฤติกรรมใช้บุตรผู้เยาหาผลประโยชน์
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเลี้ยงดูเอาลูกออกสื่อโซเชียล
ไม่ยอมให้บุตรได้รับการศึกษาใช้บุตรเป็นเครื่องมือต่อรอง
คือหากว่าต้องการให้บุตรได้รับการศึกษาเนี่ยนะคะ
จำเลยจะต้องไปเซ็นมอบอำนาจปกครองบุตรให้
แล้วก็ยังพาบุตรเที่ยวไปทุกที่โดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดในปัจจุบัน
ซ้ำยังให้บุตรนอนดึกทิ้งให้บุตรอยู่กับมือถือตลอดเวลา
มีการด่าทอจำเลยต่อหน้าบุตรด่าทอจำเลยออกสื่อ
โจทย์เองมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้
ไม่มีวุฒิภาวะพูดจาหยาบคายไม่มีความเคารพต่อผู้ใหญ่
ดังนั้นโจทย์จึงไม่สามารถปกครองให้บุตรมีความสุขได้และอบรมสั่งสอนบุตรได้
การที่โจทย์เอาความเท็จดังกล่าวมาฟ้องเนี่ยทำให้จำเลยหรือว่าตัวฝั่งครูภัยบูลเนี่ยได้รับความเสียหายจากการฟ้องนะคะ
เห็นคำโต้แย้งจากฝ่ายอดีตสามีมายาวแบบนี้คุณเอ๋จะรู้สึกยังไงไปฟังค่ะ เขาคิดได้ยังไงอะคะ เพราะหนูเอาลูกมาหาผลประโยชน์ทั้งที่ สิทธิ์การเลี้ยงดูอยู่กับเขาหนูจะเอาลูกมาหา
คุณเอ๋เขาก็ยืนยันนะคะว่าการขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกเนี่ยเธอเนี่ยไม่ได้ว่าจะเอาลูกเนี่ยมาเลี้ยงคนเดียวนะ
ซึ่งทางครูภัยบูลไม่ยอมนะคะก็เลยจำเป็นต้องขึ้นมาฟ้องศาลกันแบบนี้ค่ะ
ใจจริงของคุณเอ๋คุณเอ๋บอกว่าเธอไม่ได้อยากจะฟ้องร้องอะไรนะ
ในส่วนของคดีนี้ค่ะศาลจะมีการนัดสืบพยานต่อไปกุมภาพันธ์ปีหน้าบอกแล้วเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆค่ะ
ก็ต้องรอฟังทางฝั่งของครูภัยบูลด้วย